ตอนนี้นะครับโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยายครับ
หัวลำโพงถึงบางแคแล้วก็บางซื่อถึงท่าพระนะครับ
คืบหน้าไปแล้วประมาณร้อยละหกสิบด้วยกันอีกไม่นานเกินรอ
เตรียมใช้บริการได้แล้วนะครับในขณะที่วันนี้ครับ
นายกรัฐมนตรีนั้นก็เข้าร่วมพิธีเปิด
และร่วมฉลองความสำเร็จของการเจาะอุโมงค์ลอดใต้น้ำเจ้าพระยานะครับ
เป็นอุโมงค์ที่สองซึ่งสำเร็จแล้วครับ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

การเจาะอุโมงรถไฟฟ้าลอดแม่น้ำเจ้าพระยา
ซึ่งถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยาย
สัญญาที่สองสนามชัยท่าพระนะครับ
อุโมงแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นอุโมงที่สองแล้วครับของโครงการ
โดยเริ่มขุดเจาะลอดแม่น้ำเจ้าพระยาจากสถานีอิสรภาพ

แล้วก็แล้วเสร็จเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคมที่ผ่านมา
มีระยะทางประมาณ สองร้อย เมตรครับ
การขุดเจาะอุโมงรถไฟฟ้าถือว่าเป็นงานยาก

แต่ก็ยืนยันนะครับว่าเรื่องของความปลอดภัยนี่หายห่วงแน่นอน
เพราะว่าอยู่ในระดับที่ลึกกว่าระดับต่ำสุดของแม่น้ำลงไปอีกสิบเมตร
และอุโมงค์ที่ลอดใต้แม่น้ำมีความปลอดภัยมากกว่าอุโมงค์ที่อยู่ใต้ดินครับ
ส่วนการก่อสร้างในปัจจุบันถือว่าเร็วกว่าแผนที่วางไว้เล็กน้อย
คาดว่าจะเปิดใช้บริการได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตามแผนการครับ
หมดประมาณ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เราคาดว่าจะแล้วเสร็จตามสัญญาภายใน เดือนกันยา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตามกำหนดครับ สายสีน้ำเงินเนี่ยถ้าหากว่า มีผู้เดินรถเรียบร้อยนะฮะก็น่าจะเปิดเดินรถได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ ด้านนายพงศฤษตันติสุวนิชกุลนะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานพัฒนาธุรกิจบริษัทช.การช่างระบุว่า
โครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินสัญญาที่ สอง และ ห้า ที่ชอการช่างรับผิดชอบมีความคืบหน้าเฉลี่ยแล้ว
เจ็ดสิบ หลังจากนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการตกแต่งภายในตัวสถานีและติดตั้งระบบไฟฟ้านะครับ
คาดว่าจะแล้วเสร็จช่วงปลายปีหน้า
ยืนยันด้วยนะครับว่ามีความพร้อมที่จะร่วมประมูลในโครงการรถไฟฟ้าสายสีอื่นๆของรัฐบาล
เช่นสายสีส้มที่น่าจะมีการลงทุนได้เร็ว
เพราะว่ามีข้อได้เปรียบเรื่องประสบการณ์การทำงาน และต้นทุนค่าก่อสร้างที่จะถูกลง
หากได้รับสัมปทานโครงการรถไฟฟ้าสายสีอื่นๆเพิ่มเติมอีกด้วยครับ
เช่นเดียวกับโครงการรถไฟทางคู่ที่ชอการช่างก็พร้อมจะเข้าร่วมประมูลเพิ่มเติม
หลังจากชนะการประมูลในเส้นทางจิระขอนแก่นแล้วนะครับ